ตำรวจสืบสวนนครบาลจับกุมนายแซมสามารถเป็นบุคคลไร้สัญชาตินะคะ
ซึ่งเขาเป็นบุคคลที่ปีนขึ้นไปบนตู้คอนเทนเนอร์ซึ่งเจ้าหน้าที่นำมา
ตั้งกีดขวางไว้พร้อมปัสสาวะลงมายังเจ้าหน้าที่
ตำรวจควบคุมฝูงชนที่อยู่ด้านล่างโดยเหตุเกิดเมื่อช่วงค่ำ
วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ บริเวณหน้ากรมทหารราบที่หนึ่ง
รักษาพระองค์ โดยสามารถจับกุมได้ที่หน้าตึกไม่มีชื่อ
เลขที่ แปดสิบเจ็ด ซอยสงประภาสิบ แขวงศรีกันเขตดอนเมือง
เบื้องต้นผู้ต้องหารับว่าตนเองเป็นบุคคลตามหมายจับจริง
และไม่เคยถูกจับกุมมาก่อนให้การว่าเป็นคนไร้สัญชาติ
เคยถูกจับส่งประเทศกัมพูชาแต่ทางกัมพูชาไม่รับตัว
จึงได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไป